ค่ะหมอปลาค่ะหมอปลาที่ไม่ใช่แค่มือปราบสัมภเวษีแล้วนะคะ
เพราะว่าหมอปลาปราบหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของพระ
หมอปลาบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้าน นี่หมอปลาไปสดๆร้อนๆเลยนะ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีพระรูปหนึ่งอยู่ร่วมกุฏิกับสาวประเภทสอง ครับ เหรอ เอา
แต่สาวประเภทสองคนนี้บอกว่าก็อยู่ด้วยกันเป็นปกติเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องนะ หมอปลาถึงขั้นขอดูบัตรประชาชนเลยว่าพี่น้องกันแท้ๆป่ะนามสกุลเดียวกันป่ะ
นี่นะคะที่นครปฐมค่ะช่วงเวลาสักประมาณสองทุ่มสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานี้เอง
หมอปลาและทีมงานได้บุกเข้าไปในกุฏิของวัดแห่งหนึ่งที่นครปฐมไปเจอกับพระแจ๊ค
พระวิถีเทวสาโล อยู่ร่วมกุฏิกับสาวประเภทสองจริง ๆ เหมือนที่ชาวบ้านร้องเรียนไป
สาวประเภทสองคนนี้บอกว่าเธอมาหาพระแจ๊คทุกวัน เป็นกิจวัตรประจำวันไม่ได้ผิดปกติอะไรนี่

ญาติเขาก็มาเป็นโยมอุปถากเขาเป็นโยมบวชให้อาตมาด้วย อืม หลวงพี่
หน้ากุฏิได้ก็จะมาค้างคืนได้ไง เสพเมถุนตรวจตรวจปัสสาวะก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ เรายืนยันว่าเราเป็นลูกพี่ลูกน้อง
แล้วก็เสพเมถุนก็คือประมาณยังไงอะคะ
เพราะว่าหนูก็คือหนูเจ็ดวันหนูก็ทำงานเจ็ดวันนะคะ
แล้วทำงานก็เจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าเลิกทุ่มหนึ่ง

เสพเมถุนก็จะเสพเสพ
ไม่ไม่ไม่ไม่มีตรงนั้นหรอกครับ เพราะว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันมันเสพเมถุนมันก็ยังไงอยู่
ก็ปฏิเสธทั้งคู่นะคะทั้งพระทั้งสาวประเภทสองท่านนี้นะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีการเสพเมถุนหรืออะไรที่ผิด
ยืนยันว่าเป็นเพียงญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
หมอปลาก็พยายามจะถามพยายามจะถามว่าเอาแล้วมาอยู่กับพระแบบนี้ได้ยังไง

แต่เธอยืนยันว่าไม่ได้ค้างคืนเป็นพี่น้องกันจริง

หมอปลาบอกงั้นขอดูบัตรประชาชนได้ไหมล่ะ

เขาก็เลยบอกว่าเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
หมอปลาบอกว่าก็นี่แหละก็ไม่รู้อะ

แต่ว่าเบื้องต้นสิ่งที่เห็นก็คือเขาก็อยู่ด้วยกันนะคะ
แต่เขาก็ปฏิเสธเรื่องที่ประพฤติผิดอะไรแบบนี้ค่ะ

เพียงแต่ว่าเอาละถ้าจะบอกว่าอยู่ร่วมกับศรีกาไหม

พอเขาเป็นสาวประเภทสองคุณบอกเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรกันมันไม่ได้มีหลักฐานเรื่องการเสพเมถุนนี่
คือเสพเมถุนที่อาบัติปราชิกเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะ ค่ะ

กับคนจะกับสัตว์เนี่ยถือว่าเสพเมถุนหมด

มันยังไม่มีหลักฐานชัดเจนก็เลยไม่รู้จะยังไงได้เพราะว่าทั้งคู่ก็ปฏิเสธ

แต่พระแจ๊คต้องต้องรู้แล้ว
ว่าตอนนี้โลกะวัชชะ

จะเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องอะไรก็ไม่รู้อะ

เพียงแต่ว่าเขาเป็นสาวประเภทสอง

มันก็ไม่เหมาะที่ว่าจะมาอยู่ร่วมกุฏิกับพระ

ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ควรจะไปแบบ
ดึกดื่นหรือว่าอยู่ตอนกลางคืนตอนดึกก็ยังอยู่ไงคะ
คือตอนที่หมอปลาไปก็เกือบสามทุ่มแล้วอะ
แจ๊คต้องเข้าใจว่าความเป็นสงฆ์เนี่ย

โลกเขาติเตียนชาวบ้านเขาติเตียนโลกะวัชชา
ท่านจะอยู่ยังไงเช้าท่านไปใส่บาทไม่มีชาวบ้านใส่บาทท่านจะอยู่ยังไง
ท่านก็ต้องประพฤติปฏิบัติตัวให้เหมาะสม เพราะเรื่องนี้คนที่ร้องเรียนไป
ก็คือชาวบ้านนั่นแหละค่ะชาวบ้านที่อยู่รอบๆวัดเนี่ยแหละค่ะ นี่ไง
เป็นคนที่ร้องเรียนไปที่หมอปลา ใช่ค่ะ เขาเห็นแล้วเขาไม่สบายใจ